ก่อนหน้านี้เช้าสดใสเคยนำเสนอโรงเรียนผู้สูงอายุไปหลายครั้งแล้ว
บรรยากาศน่ารัก ใช่ค่ะ แล้วก็สนุกสนานด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดี ทุกโรงเรียน
ที่ทางภาครัฐนั้นจัดขึ้นนะคะเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเขากำลังใกล้จะเปิดเรียนแล้ว
ทำให้บรรดานักเรียนต่างตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยนะคะสำหรับหัวหน้าห้อง
หัวหน้าชั้นเรียนของโรงเรียนนี้นะคะ
ร้อยโทวสันสุขสมบูรณ์ในอำเภอด่านขุนทดค่ะที่นครราชสีมา
ไปเปิดโครงการรอยยิ้มสดใสสร้างสุขภาพและจิตใจเข้มแข็ง
พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ หรือเรียกสั้นๆ โรงเรียนผู้สูงอายุ
บรรยากาศนะคะเปิดกันที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ในตำบลห้วยบง โดยมีผู้สูงอายุในตำบลห้วยบงเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยเอ็ด ท่าน
เมื่อกี้เห็นสาวคนเมื่อกี้ไหม แหมคาดผมโบแดง โบ ใหญ่ด้วย เออ ยังไงนะมา โรงเรียนไง
ซึ่งทุกคนจะต้องแบบนี้เลย แต่งกายชุดนักเรียน ชั้นมัธยมต้น คศ.
นี่ไงน้องโบแดงน้องโบแดง
กระเป๋าแดงด้วยนะคะ ซึ่งคุณไผ่เว็บไทยสงฆ์อายุ แปดสิบสาม ปี ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าชั้นเรียน
บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นดีใจถึงกับนอนไม่หลับเลยที่จะได้รู้ว่าได้กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้ง
ตื่นเช้ามาก็ไหว้วานให้ลูกหลานแต่งตัวให้เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนตอนเป็นนักเรียน
ก็ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนไปเรียนนะคะ
ขณะที่ผู้สูงวัยอื่นไม่แตกต่างกันค่ะ
ดีใจที่จะได้รวมตัวกันของเพื่อนสูงวัยหลายคน
แล้วก็บอกว่าจะพยายามเรียนรู้สิ่งดี
แล้วก็นำไปประยุกต์ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้กับสังคมให้ดีที่สุดนะคะ
การเรียนการสอนค่ะก็มีกิจกรรมร่วมกันต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการเชิญวิทยากรมาพูดคุยเรื่องธรรมะ
เรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
การออมเงินการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รู้เท่าทันโรคภัยในผู้สูงอายุอัน นี้สำคัญเลยนะคะอืมครับ
รวมทั้งการละเล่นรำวงย้อนยุคต่าง
ซึ่งเชื่อว่าได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุแน่นอน
นี่ผู้สูงอายุสุขกายและสุขใจด้วย
มารวมตัวกันได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ